โอ้โหขโมยขโจรย่ามใจมาก่อเหตุสองครั้ง
ชาวบ้านดักเลย ดัก เพื่อจะจับ เองเลย ใช่ มา ดักรอ
ดูนะมาหลายครั้งตั้งแต่ตีสาม
สิบโมงจนถึงสี่โมงเย็นคุณผู้ชม

ไร่ที่ตำบลกระชอนอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา ครับ

ผู้เสียหายเนี่ยคือนางจอมทรัพย์ภูลม
ซึ่งเล่าให้ฟังบอกว่าคนร้ายผู้ชายคนนี้เนี่ยนะ
เขาเข้ามาก่อเหตุมาตอนตีสามของคืนวันที่สองสิงหา
มีคนมาเจอก่อนหลังจากนั้นคนที่มาขโมยเนี่ยมันหนีไป
แล้วกลับมาก่อเหตุอีกตอนสายคุณผู้ชมสิบโมงมาก่อเหตุอีก
เข้าไปในบ้านแล้วก็ไปเอาทรัพย์สินได้เงินสด สองพัน บาท
แล้วก็หนีอีกนะ พอมาตอนเย็นค่ะเย็นสี่โมงเย็น
คนร้ายมันก็ยังย่ามใจเนี่ยดูเข้ามาก่อเหตุซ้ำ
มอเตอร์ไซค์มามาจอดที่ทางเข้าหน้าหมู่บ้าน
แล้วเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นนะคือคนเขาเห็นเหตุการณ์นะ
ครับเหตุการณ์ตอนตีสามเหตุการณ์แรกนั่นนะฮะ
จริงแล้วคนในบ้านเห็นนะ
เพราะว่าในบ้านหลังสีขาวก็มีคนนอนอยู่
และทีนี้คนในบ้านหลังสีขาวก็โทรไปบอกญาติ
เพราะญาติอยู่บ้านตรงข้ามบอกว่าตอนนี้มีโจรเข้าบ้าน
ตรงข้ามเขาก็ดักอยู่ข้างหน้าบ้านเหมือนกัน

จะเอะโวยวายขึ้นมาก็กลัวว่าโจรมันจะทำอะไรคนในบ้านหลังที่โจรมันเข้าไป

ทีนี้ครับพอโจรมันรู้ว่าคนอยู่ในบ้านและคนอยู่ในบ้านนั้นตื่นแล้วนะ
เหตุการณ์แรกตอนตีสามนะโจรมันเลยตกใจมันเลยหนีไป
ตัวของเจ้าของบ้านแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้เขาก็มาถามถ่ายกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็รู้ว่าโจรมันเข้ามาทีนี้ก็ไปแจ้งความแล้วรอตำรวจมาทำหน้าที่
แต่ทีนี้พอสิบโมงของเมื่อวานมันมาอีกและสี่โมงเย็นเมื่อวานมันมาอีก
นี่แหละครับตอนสี่โมงเย็นนี่แหละที่ทำให้ชาวบ้านเขามาดักไงคุณ
เขามาดักเขามาช่วยกันล้อมจับค่ะเพราะว่าคนร้ายมันก็หนีอยู่ในบริเวณบ้านนั่นแหละ
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพคือชาวบ้านเขาก็ช่วยกันจับคนร้าย
คนร้ายมันก็เดินมาแบบสงบนิ่งเลยนะ เออ ครับ คนร้ายเนี่ยเดินออกมาจากบ้านโดยที่แบบโอ้โหทำเป็นใจเย็น
แต่ชาวบ้านไม่ใจเย็นด้วยดูคุณนะดูจังหวะนี้นะมีเสียงไหมเมื่อกี้
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาถือปืนมายิงขึ้นฟ้าเลย มาขู่เลยขู่คนร้ายเลย ค่ะ เอ
เดี๋ยวให้ฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยแล้วกันนะคะ
ตอนตีสามค่ะเห็นเห็นพี่สาวเข้าแจ้งในไลน์กลุ่มบอกว่ามีคนงัดบ้านเข้ามาให้ทุกคนตื่น
งัดบ้านเข้ามาก็คืองัดบ้านหลังใหญ่ก่อน
แล้วก็มีคนเดินอยู่ในบ้านค่ะแล้วก็มีคนอยู่ในบ้านเขาก็เข้าไปปกติพอเขาเข้าไปปกติเสร็จแล้วก็คือไปลื้อหมดเลยไปลื้อหมดเลย
แล้วหลานชายที่เขานอนอยู่ก็คิดว่าพ่อเป็นคน พ่อเป็นคนลื้ออะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็เลยปกติไม่ได้มอง
พอสักพักลื้อเสียงดังเขาก็เลยบอกเอ้าเปิดมาดูบอกไม่ใช่ก็เรียกพ่อเขาออกมา
พอพ่อเขาออกมาเขาเห็นเขาก็ภาวะเขาก็โดดออกมา
เออเนี่ยนะครับก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขารุมจับจนกระทั่งจับได้เองนะครับ
เขาบอกว่าโอ้โหย่ามใจจริงเลยมาก่อเหตุ
พวกเขาต้องดักรอตอนแรกไม่คิดนะว่ามันจะมาอีกรอบสองรอบเนี่ย

จริงชาวบ้านเขายิงปืนขู่ขึ้นฟ้านะสามนัด

ให้เจ้าโจรมารู้ว่าเรากำลังตามไล่จับอยู่
ใช่ค่ะซึ่งประวัติเขาเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะ
คนร้ายรายนี้อยู่ระหว่างที่นำตัวเข้าบำบัด

แล้วก็มีประวัติพวกลักเล็กขโมยน้อยอีกนะคะ
คือก็อาจเป็นไปได้นะว่าคนร้ายอาจจะหลอนยา
แล้วก็มาก่อเหตุงัดบ้านเรือนประชาชน

ตำรวจเอาตัวผู้ชายคนนี้ไปก็ไปสอบสวนดำเนินคดี
แล้วก็เดี๋ยวต้องไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย